ท่านผู้ชมครับหลังจากที่มีญาติพี่น้องเขาถ่ายคลิปของพลทหารคนหนึ่ง
นะทำร้ายคุณยายคุณยายสมบัติวัยแปดสิบปี
บ้านอยู่ที่ตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดชายภูมิเพราะว่าหลานชายเนี่ย
หนีทหารมาจากโคราชนะ เกณฑ์ทหารอยู่หนีค่ายทหารมาจากโคราช
กลับมาที่บ้านที่ชายภูมิติดยาบ้าอย่างหนักค่ะยายเนี่ยทำงานเก็บผักตามคลองไปขาย
นะชาวบ้านเห็นก็สงสารยาย วันนั้นช่วยยายให้เงินมาสองร้อย ค่ะ
พอรู้ไปขอเงินยายแต่ขอสามร้อยจะเอาไปซื้อยาบ้า ยายก็มีให้แค่สองร้อย
ไม่พอใจเตะยาย ถูกต้อง โอ้โหยายไม่ใช่ไม่ให้นะคะ
ยายให้หมดตัวเลยให้สองร้อยแต่ไม่พอใจไงตัวเองอยากได้สามร้อย
ไม่พอค่ะบอกไม่พอแล้วนี่เห็นไหมชี้หน้าเนี่ย
คือชี้หน้าบอกพี่สาวว่าเอาถ่ายเลยถ่ายเลยอืม
พี่เขาก็ถ่ายแล้วก็ส่งไปให้ญาติญาติญาติญาติก็โพสต์คลิปลง
บอกว่าเจ้าหน้าที่ช่วยหน่อยเถอะ สงสารยายเหลือเกินนะ
มาเอาเนี่ย ผู้ชายคนนี้ไปบำบัดหน่อย
หนีทหารมาเนี่ยช่วยมารับตัวกลับไปหน่อย
ล่าสุดตำรวจไปควบคุมตัวเรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ
ตำรวจ ชุดสืบสวนไปที่บ้านหลังหลังเกิดเหตุเนี่ยฮะ ผู้ชายคนนี้พลทหารนฤเบศโสมปทุมวัยยี่สิบสามปี
ไปควบคุมตัวได้ที่บ้าน แล้วก็เอาไปตรวจปัสสาวะปัสสาวะสีม่วงเสพยาเสพติดนะครับ
จากการสอบถามพลทหารนรเบศบอกว่าที่วัดทำร้ายยายหรือไม่เนี่ยเขาปฏิเสธนะ ค่ะ
เขาบอกเขาไม่ได้ทำร้ายยายเขาแค่โวยวายใส่เท่านั้น
แต่เจ้าหน้าที่บอกมีคลิปหลักฐานแบบนี้คุณยังจะบอกว่าไม่ได้ทำร้ายยายอีกเหรอ
ก็เห็นเตะเข้าใส่ยายแจ้งข้อหาไปนะครับสามข้อหานัก
เกี่ยวกับเรื่องของความผิดเรื่องความรุนแรงในครอบครัวการเสพยาเสพติด
แล้วก็ทำร้ายร่างกายด้วยเพราะไม่ได้มีแค่คลิปหลักฐานเท่านั้น
ยังมีพยานบุคคลด้วย จากนั้นก็แจ้งทางกองร้อยค่ายสุรนารีที่นครราชศรีมา
ให้มารับตัวไปดำเนินคดีตามกฎของกองร้อยนะครับ
เพราะว่าหนีค่ายทหารมาช่วงเกณฑ์ทหาร แต่ว่านี่ฮะทุกผู้ชมครับเห็นไหมครับ
คุณยายถูกหลานทำร้ายยายรู้ข่าวว่าตำรวจมาจับหลานไป
จับหลานมาดำเนินคดียายรีบมาที่สถานีตำรวจเลยนะ
คุณยายสมบัติวัยแปดสิบปีด้วยความรักของยายนะครับ
เป็นห่วงหลานทั้งทั้งที่ถูกทำร้ายยายมาให้การกับเจ้าหน้าที่ว่ายังไงรู้ไหม
ให้การแบบพยายามช่วยหลานอะ ยายบอกเนี่ย ยายไม่ได้ถูกหลานทำร้ายนะ
หลานไม่ได้ทำร้ายยายเลยนะเนี่ยยายพยายามพูดแบบเนี้ย
เพื่อจะบอกตำรวจว่าหลานชายไม่ได้ทำร้ายเลยโอ้โห
เจ้าหน้าที่บอกสลดใจ นักข่าวได้ยินก็แบบคุณยาย
ยายบอกว่ายายไม่หวังอะไรหรอกอย่าไปดำเนินคดีอะไรหลานชายเลย
เอาแค่ว่าช่วยให้หลานเนี่ยเลิกติดยากลับตัวกลับใจ
มาเป็นคนดีของสังคมก็พอ ให้โอกาสหลานชายยายหน่อยเถอะ
อยากให้หลานเนี่ยได้เป็นคนดีสักครั้งในชีวิต
อยากจะเห็นภาพนี้เหลือเกินในช่วงชีวิตที่ยายยังเหลืออยู่
ดีใจ ก็เสียใจครับ
แล้วที่ที่หลานถูกดำเนินคดีเนี่ยยายยายคิดว่ายังไงอะ
ให้เป็นคนดีมาไง

ทหาร เขาว่าเขาไม่อยากไปจากเขาเป็นอย่าง

ครับส่วนคุณยายตอนนี้ก็กลับไปใช้ชีวิตตามปกตินะครับท่านผู้ชมครับ
ก็คือไปหาเก็บผักบุ้งตามร่องน้ำ

ยายบอกว่าไม่ใช่แค่ยายคนเดียวหรอก

ยายังมีคนในครอบครัวอีกหลายคน

ลำพังเงินซื้อข้าวซื้อปลายังไม่พอใช้

ก็ต้องมาหากินกันต่อ
แม้ว่าหลานชายจะถูกดำเนินคดีอะไรไปแล้ว

แต่ยายก็ต้องมาใช้ชีวิตแบบนี้เหมือนเดิมนี่แหละ

ตามร่องน้ำเอาไปขายที่ตลาด